คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะครับ
ส่งเรื่องไปยังเจ้าของแพลตฟอร์มเป็นครั้งแรก
เพื่อขอให้บล็อกแล้วก็ลบกลุ่มต่าง
ที่มันมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองหรือว่า

แล้วก็เตรียมดำเนินการทางกฎหมายต่อรัฐบาลไทยด้วย
กำลังเตรียมดำเนินการทางกฎหมายต่อรัฐบาลไทย
บล็อกหรือปิดกั้นการเข้าถึงเพจของผู้ใช้บริการ
ซึ่งข้อเรียกร้องจากรัฐบาลถือเป็นเรื่องที่รุนแรง
และขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนสากล
และยังส่งผลกระทบต่อเสรีภาพในการแสดงออก
นะฮะแต่ว่ารัฐบาลไทยเองบอกว่าก็ยังไม่เห็นมีการฟ้องร้องนี่
ถ้าไม่ทำตามก็เดี๋ยวฟ้องมาก็เตรียมพร้อมสู้กันต่อไปนะฮะ
ฝากฝั่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่า
ยืนยันไม่เคยใช้อำนาจไปสั่งปิดแต่จะมีคำสั่งสารไปด้วยทุกครั้ง
แม้ว่าในกฎหมายจะระบุว่ามีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นได้
แต่นายกย้ำว่าต้องไม่ผิดกฎหมายของไทยด้วย
แล้วการปิดเพจอะไรแล้วแต่เป็นการขอความมือไปแล้วใช้คำสั่งศาลทั้งสิ้นนะครับ
อันนี้ก็หากมีการฟ้องร้องดังกล่าว เราก็ก็ต้องต้องใช้ทางกฎหมายไทยไปสู้กันตามกฎหมายของเรา นะครับ
ถึงแม้ว่าตามกฎหมายแล้วจะมีสิทธิเสรีภาพแต่ก็ต้องไม่ผิดกฎหมายไทย
เหมือนกับเราไม่ผิดกฎหมายประเทศอื่นเช่นเดียวกัน ต้องมองสองทางเสมอนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามว่าฝากฝั่งของรัฐบาลไทยกับ Facebook เองเขาจะยังไงกันต่อไปนะทีนี้อะมาดูที่เรื่องของเรือดำน้ำกันหน่อยยังคงเป็นดราม่าที่หลายคนไม่เห็นด้วยอยากจะให้ยกเลิกต่างๆเพราะ
ว่าใช้งบเยอะเหลือเกินรอบนี้เนี่ยอีกสองลำก็ สองหมื่น กว่าล้านทีเดียวนะฮะการพิจารณางบประมาณในการจัดซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือจะมีขึ้นในวันนี้ครับนะจะมีข้อสรุปว่ากรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่เนี่ยจะให้ความเห็นชอบหรือ
หลังพักประชาธิปัตย์ประกาศจุดยืนไปแล้วว่าจะไม่สนับสนุนงบประมาณในส่วนนี้
นายอัครเดชวงพิทักษ์โรจน์รองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะเป็นโฆษกคณะกรรมาธิการงบประมาณปี สองพันห้าร้อย
เมื่อวานนี้นะบอกว่าที่ประชุมพรรคเนี่ยมีมติเอกฉันท์เลยไม่สนับสนุนให้ผ่านงบประมาณส่วนนี้นะขอให้กองทัพเรือถอนวาระการซื้อเรือดำน้ำออกไปก่อนนะ
ขณะที่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองประธานอนุกรรมาธิการงบประมาณด้านคุรุพันธ์บอกว่าในวันนี้นะฮะตนก็จะต่อสู้แหละครับในคณะกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มันคือเงินภาษีของประชาชนยืนยันที่เสนอให้ตัดงบประมาณส่วนนี้เพราะว่าอะไรล่ะก็ประเทศกำลังวิกฤตอยู่

จะมีคนตกงานถึง แปด ล้านคนในประเทศไทยนะ นั่นน่ะสิฮะนั่นสิฮะไอ้สองหมื่นกว่าล้านบาทมันจำเป็นไหมที่จะเอาไปใช้ส่วนนั้นอะไรแบบนี้ อืมครับ มองที่เรื่องของช่วงเวลาว่ามี ความจำเป็นไหมช่วง เวลานี้ละกันนะคะ